อย่างที่ปิดเบรกไปเมื่อสักครู่นะครับบอกว่า

ไม่อยู่กรุงเทพไปภูเก็ตไปพังงา
ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวครับ
นายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรี

ประธานคณะทำงานด้านนโยบายพรรคเพื่อไทย
นายจักรพงศ์แสงมณีนางสาวสุดาวัน
หวังสุภกิจโกศลนายนิกรโสมกลาง
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรลงพื้นที่ภูเก็ต
ไปพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยว
ทะเบียน สี่สี่เจ็ดเจ็ด ภูเก็ตครับ ซึ่งจังหวัดเนี่ยจัดให้นะครับ
ในการเดินทางปฏิบัติภารกิจนะครับไปพบผู้ประกอบการภาคเอกชน
ที่โรงแรมรามาด้าพลาซ่าเจ้าฟ้า
ในประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดภูเก็ตครับ
เศรษฐาบอกว่าวันนี้ต้องลืมเรื่องพักการเมืองนะ
เอาประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งจังหวัดภูเก็ตพักเพื่อไทย
ไม่มีสอสอแม้แต่คนเดียวแต่ก็ทราบกันดีว่า
การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไตรมาสสองตกต่ำนะฮะ
ตกต่ำมากไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไตรมาสสี่ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการท่องเที่ยวของไทย

แล้วก็ไปประกอบการทำนโยบายขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในทุกมิติ
จะได้ให้ผู้ประกอบการนะครับนำไปเตรียมตัวกันประกอบธุรกิจในไตรมาสที่สี่ครับ
ผมอยากจะให้ทุกคนทราบว่า รัฐบาล
ไม่ใช่แค่เรื่องของสายการบิน
ไม่ใช่แค่เรื่องของการท่าอากาศยาน
เรื่องความปลอดภัยเรื่องความมั่นคง
เรื่องการทำวีซ่าของประเทศต่าง
ที่เราคาดว่าเราจะมีการยกเว้น
บางประเทศก็อาจจะมีการยืดระยะเวลาการอยู่

เพราะทุกท่านก็จะได้มีเวลาในการเตรียมตัว
หลังจากนั้นนายเศรษฐาไปพบปะผู้ประกอบการ
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ตลาดเมืองเก่าภูเก็ตครับคุณผู้ชม
ขณะที่ในทวิตเตอร์ของนายเศรษฐานะครับ
โพสต์ข้อความถึงการลงพื้นที่ครั้งนี้ระบุว่า
หนึ่งในนโยบายสร้างรายได้หลักของรัฐบาลเพื่อไทย

ให้เงินไหลเข้าประเทศได้เร็วที่สุด
แล้วก็ตั้งเป้านะครับให้ประเทศไทยกลับมามีรายได้จากการท่องเที่ยวจากเดิม
ล้านล้านบาทเป็น สามจุดสาม ล้านล้านบาทภายในปีหน้าครับ
ส่วนประเด็นการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีครับนายเศรษฐายืนยันว่าขณะนี้นะ
รัฐมนตรีในพักเพื่อไทยเนี่ยนิ่งแล้วนะครับกระทรวงเศรษฐกิจเป็นของเพื่อไทย
ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลคาดว่าอีก สองสาม วันน่าจะเรียบร้อยครับ
ขอเพื่อไทยลงตัวหมดแล้วครับน่าจะลงตัวหมดแล้วครับ
บางกระทรวงที่เขาเคยขอไว้ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ายังไงก็จะต้องได้กระทรวงนั้นคือในฐานะนายกรัฐมนตรีคิดว่า เดี๋ยวขอใจเย็นนิดนึงเพราะต้องมีการ

แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ถนนบางลาหาดป่าตอง

ในการเปิดสถานบันเทิงในพื้นที่หาดป่าตองครับ
แล้ววันพรุ่งนี้พรุ่งนี้นายเศรษฐาและคณะ
จะไปที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะครับ

จะไปพูดคุยกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาบ้าง
แล้วก็จะกลับกรุงเทพมหานครในช่วงบ่ายครับ